คุณผู้ชมครับหน้าฝนปีนี้หลายคนก็สังเกตบอกว่า
ทำไมช่วงแรกฝนก็ตกมาไม่มาก
แล้วก็ทิ้งช่วงมานาน
นะครับใช่จนเกิดเป็นปัญหาภัยแล้งแม้ว่ากรมอุตุยังเตือนอยู่นะครับ
ว่าพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครรวมถึงภาคใต้
ช่วงนี้ยังมีฝนอยู่เพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
มีกำลังแรงอยู่แต่ว่าเหนืออีสานสิครับ
ฝนไม่ตกฝนทิ้งช่วงจนเกิดปัญหาภัยแรง
ตอนนี้นะครับทางด้านอธิบดีกรมชมประธาน
ได้มีการสั่งการในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับ
ซึ่งนายทองเปลวกองจันทร์อธิบดีกรมชมประธานเปิดเผยนะครับ
ได้สั่งการให้โครงการชลประธานทั่วประเทศ
ช่วยเหลือกเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่ที่มีแนวโน้ม
หรือว่ากำลังประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำเป็นการเร่งด่วน
หลังพบว่าสถานการณ์ฝนตกน้อยกว่าค่าปกติในหลายพื้นที่แล้วนะครับ
และยังได้แนะนำให้เกษตรกรเพาะปลูกตามปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่
และให้ใช้น้ำฝนเป็นหลักนะครับ
เพราะว่าปริมาณน้ำกักเก็บตอนนี้มันน้อยเหลือเกินนะครับ
ส่วนพื้นที่ที่ได้ทำการเพาะปลูกไปแล้ว
กรมชลประธานจะส่งน้ำแบบรอบเวรหมุนเวียนแต่ละพื้นที่
และให้เตรียมเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำรถบรรทุกน้ำ
พร้อมสนับสนุนในพื้นที่ที่ต้องการน้ำทันทีนะครับ
สำหรับการเพาะปลูกข้าวนาปีในเขตชลประธานทั่วประเทศ
มีการวางแผนเพาะปลูกข้าวนาปีรวมประมาณ สิบหก ล้านไร่
ปัจจุบันเพาะปลูกแล้วประมาณ สิบ ล้านไร่
คิดเป็นร้อยละหกสิบหกของแผนนะครับ
โดยเฉพาะในเขตรุ่มน้ำเจ้าพระยา
วางแผนเพาะปลูกข้าวนาปีประมาณเจ็ดล้านไร่
ปัจจุบันเพาะปลูกไปแล้วประมาณหกล้านไร่
ก็คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบเก้าของแผนแล้วนะครับ

พื้นที่ของคุณนั้นสภาพอากาศแล้วก็พื้นที่นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสะท้อนปัญหา
ของพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะครับ